ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme ยัง
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด

อ่าวันนี้ขอโทษที่ไม่ได้ใส่เสื้อมา เลยไม่เข้าทีมเลย ค่ะ

ฮะ ได้ คาดผมให้ไหมคะ เออ

เปาเหรอ เอามาสิ อุ๊ยแกะยาก ได้เอามาสิ อ๋อนี่ มีนะมีนะเอาไม่
ไม่เป็นไรใส่ไปเลยเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่
พรุ่งนี้เป็นวันเที่ยววันนี้เป็นวันไหว้เมื่อวานเป็นวันจ่าย
ใช่ไหมล่ะ คุณได้ไหว้เจ้าไหว้เจ้ากับเขาบ้างไหม ใช่ ไม่ได้
ต้องยอมรับเลย ก็เงียบพี่ เงียบไหม เป็ดไก่ปกติบ้านละสองตัวสี่ตัว
ตอนนี้ก็เหลือบ้านละตัวแต่แปลกมากปีนี้กลายเป็นไหว้ปู
อืม อืม สงสัยสีมันจะเหมือนกัน ใช่ปูปูต้มอะปูแดง เอาปูมาไหว้เหรอ

ต้องไหว้เวลาไหว้อย่างนี้ก็ต้องมีกุ้งมีปูมีปลาต้องมีหมู

เออ นะเขาก็เลยเชื่ออย่างแบบว่า เวลาเขาไหว้ก็จะมีกุ้งมีปูอย่างถ้าสมมติบ้าน
สามชั้นเป็ดไก่คือวันนี้เท่าที่ขับรถดูเรื่อยเนี่ย

ปีนี้สังเกตคนไหว้น้อยจริง

ตำรวจนะครับบุกรวบหลงจู้นะฮะ
ก็เรียกว่าถูกพาดพิงนะครับ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตาม

มีประเด็นของบ่อนที่ระยองเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีคนไปเล่นและทำให้คนนั้น

มีคนออกมาแฉนะครับว่าจริงแล้วเนี่ย

เป็นหลงจู้นะครับเขาเรียกว่าหลงจู้นะฮะ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับปราบปราม

ตำรวจภูทรภาคสองนะครับได้มีการแถลงข่าวการ

หรือว่าหลงจูเป็นเจ้าของบ่อนพนันหลายแห่งนะครับในภาคตะวันออก
ตามหมายจับของศาลจังหวัดระยองในข้อหาร่วมกันเป็นผู้จัด
ให้มีการเล่นการพนันพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
และกระทำความผิดที่ได้ลักลอบขนย้ายตู้เครื่องจักรกลไฟฟ้า
สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการจับกลุ่มตัวกลุ่มคนขับรถบรรทุก
มาซุกซ่อนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็ได้ทำการขยายผลนะฮะจนกระทั่งทราบว่า
มีการนำมาซุกซ่อนเอาไว้ภายในโกดังแห่งหนึ่ง
อยู่ที่หมู่หกนะฮะบ้านโนนสวรรค์ที่ขอนแก่น
ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ก็นำหมายค้นของศาลจังหวัดขอนแก่น

ก็ไปพบเครื่องจักรกลไฟฟ้านะครับอยู่ภายในโกดังทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยสิบแปดตู้
ร่วมกันดำเนินการเป็นกระบวนการโดยกลุ่มของผู้ต้องหาทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการลักลอบเล่นการพนัน
เมื่อทราบว่ามีการดำเนินการกวาดล้างการพนันในพื้นที่ก็เลยเช่าโกดังในพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยแหละฮะ
ให้มาทำการบรรทุกย้ายไปเนี่ยฮะทั้งนี้ก็พบว่าบัญชีธนาคารของกลุ่มผู้ต้องหามีเงินหมุนเวียนในบัญชีจำนวนหลายสิบล้านบาท
แล้วก็กลุ่มผู้ต้องหานั้นมีการนำเงินไปแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญกระสาบเพื่อนำไปใช้นะฮะ
กับทางเครื่องจักรกลไฟฟ้าหรือว่าสล็อตเวลาหยอดตู้สล็อตมีการแลกอยู่แล้วไงฮะ
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็คือหลงจู้คนนี้

แล้วก็ไปจับไปจับหลงจู้
ล่าสุดเห็นพบตรเขาออกมาเปิดเผยแล้วใช่ไหมครับ

ตลบอกว่านายสมชายหรือว่าหลงจู้เนี่ยให้การปฏิเสธนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ

ส่วนผู้ที่หลบหนีก็ขอให้เข้ามามอบตัวนะ
ทั้งนี้พบว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีของเสียโป้

ตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ให้เข้าพบนะฮะ
โดยให้เหตุผลว่าอยู่ระหว่างการคุมตัวสอบสวน นะครับ
ทางนี้ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่านายสมชายเนี่ยยัง
คงมีสีหน้านิ่งเฉยแล้วก็ไม่แสดงอาการใดๆนะครับ
โดยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะ

นี่เป็นอันหนึ่งที่มันเกิดจากโควิด
ที่เกิดที่จังหวัดระยองเป็นภาคตะวันออกเลยแหละ

ผมเคยสัมภาษณ์รองต่อสันทนะ

แกก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย

แกก็บอกว่าบ่อนที่ที่ระยองเนี่ยก็คือมีหลงจู้คนนึงเนี่ย

จนกระทั่งไปพาดพิงถึงลูกของหลงจู้ด้วยซ้ำไป

ตอนหลังเขาได้มีการไปสืบทราบกันมา
พ่อมดดำก็เลยให้ออกจากทาง

คือเขาก็แบบเหมือนเป็นเด็กโคต้าเด็กอะไรอย่างนี้

มันเป็นโคต้าแบบว่าคนนี้ฝากมาคนนั้นฝากมาอะไรอย่างเงี้ย

ลูกหลงจู้ก็คือมาทำงานที่สภา นั่นแหละนะฮะ ก็คือมาเป็นทอด

ก็ว่ากันไปนั่นก็อีกหนึ่งเรื่องแต่วันนี้หลงจู้ก็โดนจับไปแล้วนะครับผม

ซึ่งเขาบอกว่าคดีของเสียโป้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันไหม
คดีของเสียโป้เนี่ยที่แบบว่าเสียโป้เขาบอกเขาก็โดนกันแกล้งเหมือนกัน
แกล้งจากผู้มีอิทธิพลมันมีความเชื่อมโยงกันไหมอะไรหลายคนเขาก็พูดถึง
แต่แน่นอนที่สุดเขาบอกว่าไอ้จุดบ่อนตรงนี้แหละ
มันทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดทางภาคภาคตะวันออก
คืออย่างที่เมื่อกี้ที่บอกไปเขาแยกกันเรื่องคดีเสียโป้ก็เสียโป้
แต่ว่าในมุมของทางเสียโป้เขาก็โวยออกมาบอกว่าเอ๊ะทำไมมาจับเสียโป้เรื่องราวของคดีอย่างนี้
แต่ทำไมกับทีเจ้าพ่อภาคตะวันออกอย่างลุง ตู้ทำไม ไม่จับทำไม ไม่จับทำไมมันเงี

คือจริงอาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุว่าพอพูดอย่างนี้แล้วไปจับนะ
อาจจะมีแผนการในการไปจับอยู่แล้วก็ได้ตำรวจอะไรแบบเนี้ย
บ่อนจะต้องถูกปราบปรามเพราะว่าสิ่งหนึ่งต้องยอมรับว่าบ่อนน่ะ
เกิดจากทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ
ใช่เพราะเวลาเล่นกันแบบจะลืมเนาะแล้วก็เราไม่ได้เว้นระยะ
ไม่ใช่แล้วคือในบ่อนที่ผมเคยสัมภาษณ์คนที่เข้าไปเล่นมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะบอกเลยว่าตอนเข้าไปเนี่ยมาตรการในการป้องกันเนี่ยมันไม่มี
เออก็คือเข้าไปไม่มีการตรวจไม่มีการอะไรอย่างเงี้

เขาจะตรวจแค่คุณมีอุปกรณ์ในการที่จะเข้ามาโกงบ่อนหรือเปล่า

อาวุธปืนมาไหมดูที่แบบนิ้วฝังแม่เหล็กฝังอะไรยังไงมา
ต่างนานาแต่เรื่องอื่นเขา เขาไม่ได้ตรวจ ตรวจโรคไม่ได้

ถ้าสมมุติมีคนคนหนึ่งเป็นโควิด
มันก็เท่ากับการแพร่ระบาดมันจะเกิดขึ้นทันทีเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวกันพอสมควร
เพราะเวลาเชียร์กันนะนะอ่าอะไรนะ
เออแบบเอ๊ดีใจแบบวันนี้แบบเปิดมา
ที่คุณไปคุณเป็นยังไงที่เวลาคุณนั่น

ของผมไปมาไป มาเก๊าอันนั้นไปมาเก๊า ก็ฉันไปคาสิ โนแล้วจะไปที่ไหน
ปมาเก้าแหมคุณพูดจะสวยงามเลยคาสิโนก็บ่อนนั่นแหละแหม
หนูเคยไปมาเกาะกันเป็นคู่อย่างนี้เหรอคะ?

เออเวลาไปตามตะเข็บชายแดนก็ไปเนอะของของน้องคายอะไรเธอก็ไปป่ะ

ก็ที่ข้ามไปลาวอะตรงทางเวียงจันทร์
ไปดูอู้ที่นี่นะเป็นอย่างนี้นะหนุ่มนะอย่างนี้อย่างเงี้ย ไปไปผมก็ อืมไปทัวร์ ที่หลังอย่าไปนะ
ที่หลังอย่าไปนะจริงตามตะเข็บชายแดนเวลาไปถ่ายรายการ เก็บมาเป็นประสบการณ์ชีวิต
อย่างฉันว่าจะชวนเธอไปเดี๋ยวถ้าสมมุติโควิดหมดเนี่ย
สามเหลี่ยมทองคำโอ้โหเขาสร้างเหมือนมาเกาะเลยเธอ
ไม่ไม่อย่าไปชวนอย่างนี้ไม่ได้นะชวนไปเล่นการพนันเดี๋ยวก็โดนอีก

โป้เขาก็โดนแบบนี้นะ ไม่ชวนไปเที่ยว
แต่ทุกอย่างบันทึกไปหมดแล้ว อุ้ยอีหนุ่มอีผีนะฮะ ไม่ว่าแวะวัด
ก่อนเนอะทำบุญก่อน ไม่ไม่ไม่แต่เขาบอกว่าแบบสามเหลี่ยมทองคำสวยมาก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
จุดที่แบบว่าแม่น้ำโขงอะ สวย มาก อะคุณแม่ไปคนเดียวแล้วกัน
เอาตัวรอดเอาเองแล้วกัน เราไปกันที่นี่ครับ
วันนี้หลายคนเบนเลสซิ่งเบนเลสซิ่งก็วันนี้สารอุทธรณ์เนี่ยเพิ่มโทษจำคุกนะฮะ
คือสมคบแล้วก็ฟอกเงินวันนี้สารอาญารัชดาพิเศษครับ
ได้อ่านคำพิพากษาสารอุทธรณคดีฟอกเงินยาเสพติดครับ
ที่พนักงานอายการคดียาเสพติดสิบเป็นโจทยื่นฟ้องในอัครกิจ
วรโรธเจริญเดชหรือเอาง่ายคือเบนเลสซิ่งนี่แหละนะครับ
แล้วก็มีอีกสองท่านคือคุณสันเสริญรสานนท์กับนางสาวอังสุพรอินา
เป็นจำเรินหนึ่งถึงสามในความผิดฐานฟอกเงินแล้วก็สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
สนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบค้ายาเสพติดตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะ
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็พรบยาเสพติดให้โทษ
ในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองปรากฏว่าสารชั้นต้นเนี่ย
พิพากษาเบนเลสซิ่งเนี่ยแปดปีฐานร่วมกันฟอกเงิน
จำเลยที่สองที่สามเนี่ยสารจำคุกคนละยี่สิบสี่ปีปรับคนละสี่แสนบาทฐานสมคบกันค้ายาเสพติดกันร่วมกันเออฟอกเงินเนี่ยแหละเขาว่าอย่างนั้นจาก การยาเสพติด จ้า
ในข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือหรือสมคบการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดคือให้จำคุกตลอดชีวิตฮะ แล้วก็ความผิดตามพรบฟอกเงินจำนวนคุกอีกห้าปี
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ก็คือมีการลดโทษคงเหลือจำคุกรวมเป็นเวลาสามสิบหกปีแปดเดือนปรับสามล้านสามแสนบาท
จำเลยที่สองที่สามนะฮะก็พิพากษาจำคุกคนละยี่สิบสองปีหกเดือนปรับคนละสี่แสนบาทฮะ
ก็คือโทษสูงก็เลยไม่รู้ว่าจะได้ประกันหรือเปล่า

เขาคงไม่ได้ประกันตัวหรอกเขาก็พูดกับแม่เขาอย่างนี้
รู้เขาคงรู้ตัวนะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับประกันตัวออกมาแล้วถูกต้องแล้วก็ติดกำไรอีเอ็ม
ใช่ ใช่พอใส่ อี เอ็ม เสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเขาไปฝ่าพรกรถไฟ
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ในในทางด่วน
ใช่ไหมไม่ก็ไปผ่าพรกรใช่ป่ะ ใช่ไหม

พรกรเพราะว่าตอนนั้นเป็นโควิดแล้วเขามีพรกรแต่เขาขี่ออกไป
ไปกินหมูกระทะหรืออะไรเนี่ยแล้วก็เข้ามา
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยตรงวิพา ข้างในที่ ตรงเส้นวิภานี่แหละค่ะ

มาก็โดนเข้าไปอีกนะคะ แล้วปรากฏว่ายังไงก็คือได้ออกมายังหลังจาก ตอนนั้นน่ะ
เลยก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาออกมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะเอ๊ะแต่เมื่อกี้เขาเดินเข้าไปนะอาจจะได้ออกมา ก็อาจจะได้ออกมาเนี่ยแต่ไม่มีการ
ขอมาดูข่าวโควิดนิดนึงนะคะ
เขาบอกว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกนะคะ
รายนะคะ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะ

โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ
แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยพบว่าตอนนี้นะคะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก สองร้อยหนึ่ง รายนะคะ
แล้วก็ยอดผู้ป่วยนะยืนยันสะสมนะคะทั้งสิ้นตอนนี้เนี่ย สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่ รายนะคะ
ผู้ป่วยหายแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ
แล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ
รวมผู้ป่วยทั้งหมดนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยเสียชีวิตสะสมอยู่ที่แค่แปดสิบรายเท่านั้น
เราถือว่ายังเสียชีวิตไม่เยอะนะคะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะคะแบ่งดังนี้ค่ะคุณผู้ชม
ผู้ป่วยจากสถานการณ์การเฝ้าระวังก็คือมองอยู่แล้วระวังอยู่แล้วนะคะ
ในระบบบริการนะคะก็มี เก้าสิบหก รายนะคะ
ค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อนะคะเชิงรุกในชุมชนเจอมาแปดสิบเก้ารายค่ะ
และสามผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้าไปอยู่ในสถานกักกันโรค
ทั้งหมดเนี่ยสิบหกรายแยกแบบนี้นะคะผู้ป่วยรายใหม่ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยนะคะ

แน่นอนครับวันนี้คุณหนุ่มได้สัมภาษณ์คุณการาแมพัชรศรีเบนจมาส
เราก็อย่างแน่นอนว่ากระแม ก็ได้ประกาศยุติบทบาทพิธีกร เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่างที่บอกว่าวันนี้คุณหนุ่มก็ในรายการของคุณหนุ่มเนี่ยแหละก็ได้ใช้ให้พื้นที่คุณกระแมเนี่ย
เขาบอกว่าคุณกะละแมเขาออกมาเป็นการขอโทษเขาเลยนะครับ
เขาบอกเขาน้อมรับผิดในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป
กระแมอยู่วงการบันเทิงอยู่เป็นพิธีกรมาเนี่ยยี่สิบกว่าปี
แต่วงการอาหารเสริมหรือการขายของเนี่ยนางเพิ่งเริ่มมาปีกว่า
อันนี้คือสิ่งที่กระแมเขารู้เขาพูดออกมา
ถามว่ารู้กฎหมายทั้งหมดไหมบอกตรงเลยว่า

มันไม่รู้ทั้งหมดว่าอันนี้พูดได้อันนั้นพูดไม่ได้
เวลาขายของเนี่ยคนรีวิวมาต่างอันว่าอันนี้ดีอันนั้นหาย
พ่อแม่เขาดีพี่คนเราก็ตั้งใจทำ
คือเอาง่ายนางบอกนางก็ตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ของนางนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ให้การตอบรับแบบนี้เราก็ไลฟ์ไปก็ดีใจไป
นางก็พูดอย่างนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าอันไหนพูดไม่ได้
ในที่สุดแล้วนางก็บอกว่าขอประกาศยุติบทบาท
ในวันนี้ ยี่สิบสี่ ปีสำหรับการาแมที่รู้จักกับคนไทยมานะครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้สอนอะไรในมุมต้องเรียนรู้เรื่องข้อกฎหมายเลย
นี่คุณหนุ่มถามถูกต้องไหมครับเขาบอกงานพิธีกรเนี่ย
ก็รู้แต่งานพิธีกรอันนี้คือเรื่องจริง
งานพิธีกรก็รู้ถึงงานพิธีกรงานขายของเนี่ยมันอีกอันหนึ่ง
แล้วมันก็มีกฎหมายยิบย่อยพอโดนตรงนี้ปุ๊บก็มีออยต่างนานาเนี่ย
เราก็ไปหาออยเข้าไปคำแนะนำจากเขา
มาเจอเจมส์เขาบอกก็มีกฎหมายอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ
เขาก็เอาง่ายเลยว่าออกมาแต่ละปีแต่ละปีรายละเอียดมันยิบย่อย
เขากระแมนไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันไหนพูดได้อันไหนพูดไม่ได้
เขาบอกวันนี้สิ่งที่นางออกมาพูดคือขอยอมรับผิด
รับโดยดุษฎีว่าพลาดนางบอกอย่างนี้เลยนะครับ
ยอมรับว่าประมาทเลินเล่อแล้วครั้งเนี้ยเราจะเห็นการะแมร้องไห้เลยล่ะนะครับ
วันนี้กระแมรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยพลาดทำผิดอะไร
สิ่งที่เรียนรู้ประชุมในทีมจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
มาให้แปะโต๊ะทุกคนเลยลบทุกคลิปไลฟ์ทุกคำพูดอันไหนผิด
เอาออกให้หมดดูคำเลยว่าอันไหนพูดได้อันไหนพูดไม่ได้
เขาบอกอย่างนี้เลย ทุกอย่างจะต้องถูกต้องให้หมด
แล้วก็จะไม่มีวันผิดผิดซ้ำสอง
คือคนเขาก็ถามกันอีกว่าก่อนหน้านี้เจ็ดคดี
เจ็ดคดีใช่ไหมคุณหนุ่มคุณกะละแมทั้งหมดเจ็ดคดี
ไม่ก่อนหน้านั้นคือคุณกระแมนโดนไปเจ็ดคดี
ผมก็ถามว่าโดนไปเจ็ดคดีแล้วคุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้
ข้อกฎหมายได้ยังไงในเมื่อโดนไปแล้วเจ็ดคดี
เขาบอกว่าเจ็ดคดีนี้มันเป็นคดีที่เป็นคลิปเจ็ดคลิป

แต่พอฟังไปเจ็ดคดีเนี่ยมันอาจจะดูเป็นคดีนู้นคดีนี้เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นคดีที่เป็นคดีที่ทั้งหมดเป็นคดีคลิปเดียวกัน

เอาออกมาแล้วก็แต่ว่าทางออยเนี่ย
เขาเขาซอยเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปเลยไง
เพราะว่ามันเป็นประเด็นเนี่ยคือมันหลายกรรม
หลายอันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ทีเนี้ยไอ้ที่หนักหน่อยก็จะมีเรื่องของการโฆษณาเกินจริง
นะโฆษณาเกินจริงกับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของไม่ได้รับอนุญาตในการโฆษณา นะฮะส่วนเรื่องของพรบคอมเนี่ย
ก็ทางคุณกะละแมกับทางทนายเจมส์เนี่ยเขาก็สู้ เอ่อเขาก็สู้ในในมุมที่ว่าเอ่อตัวเขาเองเนี่ยเขาเขาตัวเขาเองนะ
เขามองว่าเขายังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นเพราะว่าตอนตอนที่เขาเอาเข้าไปเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาอ้างว่าเขาได้รับรีวิวจากคนอื่นเข้ามาโดยที่ไม่ได้รู้
แต่ผมก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเองเนี่ยทำไมข้อกฎหมายอย่างผมไปรับ หนังโป๊มา คลิปโป๊มาแล้วผมเนี่ย ส่งต่อไปผมยังผิดเลย อืมอืม
คือมันจะอ้างว่ามันไม่รู้ว่าคงจะไม่ได้ถูกไหมแต่ที่นายเจมส์เขาก็จะบอกว่าแต่สิ่งที่คุณหนุ่มรู้ไหมว่าเป็นหนังโป๊ออกรู้
แต่คุณเขาบอกคุณกะละแมไม่รู้ ว่าว่าอันนั้นมันคือ เออว่ามันผิดคืออันเนี้ยมันก็เป็นข้อต่อสู้ของเขาอะนะแต่สุดท้ายมันต้องมาอยู่บนชั้นศาล เท่านั้นเองส่วนไอ้เรื่องของสิ่งที่ผมได้มีการพูดไปกับทางคุณกะละแม นะก็ผมก็พยายามที่จะ พยายามที่จะบอกเขาอะนะว่าว่าเอ่อประเด็นที่มันเกิดขึ้อืม ผิด ผิด อืม นเนี่ยสังคมเขารับไม่ได้ อืม

ที่ในรังไข่ในเรื่องของผู้หญิง
แต่ทีนี้มันก็มีส่วนผัวพันไปถึงเรื่องของ
ถ้ามันอักเสบขึ้นมามันก็อาจจะมีค่าขึ้นได้

มันไม่ได้หมายความว่าค่ามันขึ้นมาแค่สี่สิบเก้า ห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นมะเร็ง
เพราะไอ้การที่เป็นมะเร็งมดลูกเนี่ยหรือมะเร็งรังไข่เนี่ย

จ้ะ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเข้าใจว่า
นี่มันคือค่ามันเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ได้
บางคนเนี่ยค่าขึ้นมาแบบนี้ไปตรวจอีกสองเดือนถัดมาเนี่ย
มันก็หดลงมาแล้วมันอาจจะดูแลร่างกายมากขึ้น
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็ต้องผ่านการคัดกรอง
ผ่านการผ่านการกระบวนการในการต้องเช็คสอบถามต่างนานา
แต่สุดท้ายแล้ว ถึงยังไงก็ตามแต่คุณเอามาพูดไม่ได้
เพราะเขามีข้อกฎหมายของออยเขารองรับอยู่แล้วว่า
คุณไม่สามารถที่จะเอาเอาผล
หรือว่าเอาเรื่องของการที่บอกว่ามันรักษาโรคได้เนี่ยมาใช้
ไม่งั้นต่อไปนี้ก็ต้องมีหมอไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้

ใช่ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ถามว่าเนี่ย
คุณการาแมก็สิ่งที่เขาตอบคือเขาไม่รู้

เขาไม่ได้รู้ข้อกฎหมายไอ้ตรงนี้หรอก
สิ่งหนึ่งเขาถามว่าอ้าวถามจริงแต่ธุรกิจเนี้ย
มี partner ไหม มี partner ไหม นะฮะ
มีไหมนางก็บอกว่าเอาจริงมี

ทุกคนที่ประชุมทีมเนี่ยก็จะรู้ว่าจะทำยังไงกันต่อไป
แต่เรื่องผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือผ่านออยนางก็พูดอย่างนั้นนะฮะ

ความผิดก็เกิดจากตัวกระแมเองนี่แหละ
เพราะโฆษณาเองพูดเองอ่านเองรีวิวเอง
รีวิวเองคือนางบอกที่ผิดที่นางอ่านสื่อนะ
เพราะมีคนรีวิวมาให้นางนั่นแหละนะ

ไม่ใช่บริษัทหรือผลิตภัณฑ์ผิด
พูดถึงตอนนี้นางถึงขั้นน้ำตาไหล

ทำไมกะละแมโดนอยู่คนเดียวพาร์ทเนอร์ทำไมไม่โดน

ตำรวจถามว่าใครเป็นคนลงก็คือใครเป็นคนลงคลิปนั่นแหละ
ก็อย่าบอกว่าไปโทษเด็กเลยมันไม่ใช่ความผิดใคร
มันคือตัวนี้แหละก็คือตัวกะละแมเองเนี่ยแหละนะครับ
ว่าใครผิดก็คือตัวเขาเองเนี่ยผิด

แต่ดันไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ตรงนี้

ก็อยากจะบอกว่าอย่าเอาเด็กมาเกี่ยวข้อง

จับตามองนางเกี่ยวกับคดีกระแม
ส่วนใหญ่จะมองว่าการาแมไม่ยอมแพ้เรื่องนี้แน่นอน
เหมือนดันทุรังสูงอันนี้คือคุณก็ถามเข้าไป
นางตอบเลยฮะว่าไม่เลย

เอาจริงแล้วเป็นประสบการณ์ราคาแพงสำหรับการาแมเลย
นางจะต้องรับผิดชอบยังไงกับสังคม
นางก็บอกว่าในฐานะที่นางทำสื่อมายี่สิบปี
แต่ครั้งนี้นางบอกจริงว่านางพลาด
บอกตรงว่าพลาดว่ะไม่รอบครอบ
พูดถึงนี้ปุ๊บกะละแมร้องไห้นะฮะ

นางก็เหมือนกับจะร้องอะก็คือเสียงสั่นเคลืออะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่

ก็ว่าผิดสิ่งหนึ่งที่จะรับผิดชอบกับสังคมคือ
ขอยุติการเป็นพิธีกร

เข้าใจทีมงานรายการเพื่อนร่วมงานลูกค้า
ถ้ายังมีเรื่องคดีความต้องจัดการต้องหาหลักฐาน
หาพยานเยอะแยะมากมายเมื่อไม่สิ้นสุด
นะฮะก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณบอกขอเมื่อวานเนี่ย
ตัดสินใจแล้วก็โทรไปหาคุณนิดอรพันธ์นะครับ
ว่าเขาขอยุติคดีความ

รายการลำบากใจลูกค้าเขาก็ลำบากใจด้วยกระแสสังคมโน่นนี่นั่นเขาบอกไม่อยากให้ทุกคนได้รับผลกระทบกระเทือนจากตัวเขาคนเดียวนะดังนั้นเขาขอรับผิดชอบคือการยุติบทบาทพิธีกรนะฮะแล้วก็บอกว่า จริงๆทั้งหมดทั้งมวลก็เขาพูดตรงๆว่าทำบริษัทมาเนี่ยปีครึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็บ้าคลั่งทำของนะแล้วก็ไม่เชื่อว่า
มาถึงอย่างนี้ เนาะ คืออย่างนี้ คือคือทั้งหมดที่ที่ที่พูดมาทั้งหมดที่คุณดำอ่านมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วคือ วันนี้สิ่งที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์กะละแม คือผมผมเองก็อึดอัดนะเออผมก็อึดอัดผมบอกเลยผมอึดอัดเพราะอะไรเพราะว่าโดยส่วนตัวเรารู้จักกัน ถูกไหมฮะทีเนี้ยเอ่อด้วยความเป็นเป็นพี่เป็นน้องอะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยผมก็ต้องบอกเธอก่อนเข้ารายการอยู่แล้วว่าคือตอนที่เข้ารายการผมก็บอกเลยว่ากะละแมเนี่ยคือ
พี่จำเป็นนะที่พี่ต้องถามคำถามแบบตรงๆคือก็ต้องเข้าใจบริบทในการที่พี่ทำงานด้วยอะไรเงี้ย ผมก็ผมก็ถามเนี่ยผมก็ถามตามข้อเท็จจริงไป ว่าคุณเองเนี่ยเปิดบริษัทมาโอ้โหมีกำไรทำนู่นนี่แต่คุณไม่มีที่ปรึกษาทางกฎหมายเหรอคุณเป็นสื่ออยู่ในวงการมายี่สิบสี่ปีคุณทำงานมาเนี่ยคุณเองเนี่ยก็ เอ่อไม่อืม มีความรู้เรื่องของข้อกฎหมายเลยเหรอเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ย คือคือมันเป็นเรื่องที่ผมผมก็ต้องถามตามข้อเท็จจริงไปนะฮะแต่สิ่งที่กำลัง อืม
ผมสัมภาษณ์เนี่ย พอจบไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีบางท่านก็จะบอกว่าผมเนี่ยลำเอียง เออทำไมสัมภาษณ์เหมือนกับไม่ขยี้กันละแม่
ผมก็ว่าผมก็ขยี้นะ
ผมว่าผมขยี้นะเรื่องของมะเร็งทำไมถึงเอามาขายมะเร็ง

แต่สำหรับผมเองผมก็ เต็มที่แล้วเออ
ผมผมก็เต็มที่แล้วในการสัมภาษณ์เขาแต่ว่า
ถ้าวันนี้กะละแมมานั่งต่อหน้าผม
แล้วกะละแม ยังโกหกผมอยู่
ยังจะดื้อในการที่ตัวเองไม่ได้รับผิดชอบกับสังคม
หรือว่าพูดว่าอ๋อฉันไม่ผิดฉันเนี่ย

แต่พอเข้ามานั่งเนี่ยผมบอกคือเขาก็ฟัง

มุมหนึ่งผมสวมหมวกพิธีกรอีกมุมหนึ่งผมสวมหมวกพี่อะ

ผมก็ต้องสอนเขาเท่านั้นเอง
เออฉะนั้นก็คืออยากจะทำความเข้าใจกับหลายๆคนด้วย

หลังจากนี้ หลังจากนี้เป็นกระบวนการของศาลแล้วนะครับก็แต่สำหรับผม
ผมมองว่าสิ่งที่ทนายเจมส์กำลังสู้เรื่องของการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบ
คอมพิวเตอร์เนี่ยที่อาจารย์บอกว่า ไม่เข้าอะผมก็ยังติดใจเรื่องนี้อยู่
เพราะในมุมผมผมมองว่า มีสิทธิ์เข้า เออค่ะแต่ก็ เป็นเรื่องของผู้ต้อง
เขาเรียกว่าที่สามารถต่อสู้คดีได้ อ่าแต่มันก็เป็นช่องทางของเขาเราไป
เราไปก้าวล่วงเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องของเขา แต่เคยมีคนหลุดคดีอะไร
สักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคำว่าไม่รู้ไม่ผิดนะ มันเคยมันเคยมีจริงๆนะ
ไม่รู้ไม่ผิด ไม่รู้ไม่ผิดคือทำไปเพราะไม่รู้คือแต่ต้องไปสืบให้ได้นะ
ว่าไม่รู้จริงหรืออ้างอย่างเงี้ยแล้วก็หลุดพ้นคดีคือไม่รู้ไม่ผิด
อืมคำเนี้ยมันมันเคยใช้ได้ แต่มันจะใช้ได้กับคดีนี้หรือเปล่า
หรือเปล่าไงใช่ค่ะนะนะเอ้าเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะจับตัวไอ้แหบ
ฆ่าข่มขืนนะครับเด็กอายุแปดขวบได้แล้วแปดขวบรู้สึกจะแปดขวบ
ก่อนหน้านี้เพิ่งออกจากคุกมานะฮะแล้วก็ไปทำอีกเดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดย บีไนท์สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัว
ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า

ไปดูกรณีของไอ้แหบนะฮะเป็นฆาตกรนะครับ
ไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงคนหนึ่งนะฮะสมมุติว่าชื่อน้องเอแล้วกัน
น้องเอเนี่ยอายุประมาณแปดขวบกำลังจะเก้าขวบ นะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าน้องเองเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่น้องก็บอกพ่อแม่น้องเนี่ยไปทำงานนะครับ
แล้วก็ลูกเนี่ยจะไปส่งตอนเช้าแต่ตอนขากลับบ้านเนี่ยลูกต้องกลับเอง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าพอกลับไปที่บ้านไม่เจอลูกครับ
ก็คิดว่าลูกเนี่ยไปเล่นที่บ้านเพื่อน ก็ไปหาที่บ้านเพื่อนก็ไม่เจอ
หลังจากนั้นก็ระดมคนเนี่ยไปช่วยกันหานะฮะ สุดท้ายแล้วไปเจอน้องเอคนนี้แหละครับ
เสียชีวิตอยู่ในป่าละเมาะในบริเวณแถวแถวบ้านนะฮะ แล้วสภาพเนี่ยพ่อบอกว่าเหมือนกับน้องนี่ทรมานมากนะครับ
หลังจากนั้นฮะก็ไปสอบถามพยานแวดล้อมผู้ต้องสงสัยก็คืออนุวัฒน์ผลจะโปะหรือว่าในแหบ
อายุยี่สิบหกปีนะครับอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละ
รู้จักกันกับทางผู้ตายมีประวัติเคยต้องโทษด้วยนะฮะในคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายคนหนึ่ง
หลังจากนั้นนะฮะติดคุกห้าปีครับแล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้แค่สองเดือนเท่านั้นเองฮะ อ่าสอง
เดือนกว่าเกือบเกือบสามเดือนฮะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาก่อเหตุแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เคยหาเรื่องใคร ขอให้หลานชายหนุ่มมอบตัวหน่อย เนี่ยนะครับอลองฟังเสียงดูดิมีเสียงยายไหม

เหมือนสติดีไหมอย่างเงี้ยรู้แยกแยะออกไหม
บ่ค่อยดี

อ่านหนังสือออกไหม ไม่ออกแล้วมาถึงบ้าน

ถามไม่ถึงใช่เหรอถาม จ้ะแม่มันอยู่นครพนมที่แรกมันอยู่กับแม่มันนคร
นี่แหละครับก็คือในช่วงนั้น

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ

ไปจับได้ครับที่กระท่อมหลังบ้าน

เนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับ

บอกเป็นคนที่เห็นหน้ากันอยู่
เป็นคนที่เคยแบบอยู่ในบ้านหมู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยครับแล้วพ่อกับแม่น่าสงสารมากเลย

ใจเขาสลายเลยลูกคือลูกตายอะ
ลูกถูกข่มขืนน่ะ

เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมโอ้โหผมออกรายการไหน

เรื่องของสิทธิมนุษยชนของโจรประเภทแบบนี้
มันจะต้องไปเห็นอกเห็นใจอะไรมันนักหนา

มันติดคุกออกไปออกมาได้สองเดือน

มันก็มาทำอีกเข้าคุกไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยว
มันก็ออกมาอีกทำไมรู้ไหมมด

ว่าไอ้คนประเภทแบบนี้

มาทำอีกมันไม่ได้กลัวคุก มัน

มันแบบเปลี่ยนสันดารมันได้เนี่ยอืม

ที่ต่างประเทศนะกรณีแบบ

เอาไปหาข้อมูลเสร็จเนี่ย
บางทีเกิดจากเคมีในตัวเขาอะ
มันผิดเพี้ยนนึกออกไหมคะคือ

ตัดสินใจอะไรไม่ถูกต้องเดิน

ที่บ้านเรา เขาก็ทำลายนะเขาก็อืม
นั่นแหละเขาถือว่าอันตรายเขาถือว่าอันตราย
นี่อันตรายจริงแล้วอะมดดำเรา

ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงไอ้เรื่อง
เนี้ย โคตรบ่อยเลยอะบ่อยจริงๆเจอ บ่อยจะตาย
เนี่ยเดี๋ยวฆ่าเด็กโยนรถไฟเดี๋ยว

เข้าไปแล้วออกมาแล้วทำอีก เป็นแบบ
เนี้ย ออกมาเนี่ยเพิ่งออกมาสองเดือน

การกระทรวงยุติธรรม
ศักดิ์ท่านก็บอกว่าท่านกำลังพิจารณา
แผนในการกันไอ้พวกคนร้ายที่เรียกว่าเป็น
งูพิษเนี่ยไม่ให้ออกมา นึกออกไหมฮะคือ

มันจะแบบไม่สามารถ แต่ตรงตอนจากวัน

บายใจแต่คนทุกข์ใจคือพ่อแม่ของเด็ก

มาได้ทำมาสัมมาชีพเลี้ยงพ่อเลี้ยง
แม่เขา กลายเป็นแบบนี้ อืม

อืมเออเนอะมันมีบ่อยมาก
โอ้บ่อยบ่อยไอ้เรื่องเนี้ย

หาว่าแบบบางคนเห็นคนเจอ

นี้เลยเมื่อวานอ่านข่าวอะไรอะผอโรงเรียน
อย่างนี้นะอีกวันหนึ่ง
อ่านข่าวว่าครูไปล่วงละเมิดเด็ก คือเด็ก
บางทีก็จะอ้างว่าเด็กยอมสมยอมเด็ก

จริงอะอืมเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวคนจะหาผมเป็นคน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาเรื่อง

กันดีกว่านะฮะวันนี้แน่นอน

นางสาวปารินาไกรคุบเนี่ยสมาชิกสภาผู้แทน

ในข้อหาฝ่าฝืนหรือ

ยธรรมอย่างร้ายแรงก็คือ

ที่ดินของรัฐโดยมิชอบเนี่ยโดยจะ
ดำเนินคดีอาญากับนางสาวปรินา
ไกรคุบในข้อหาการบุก
รุกที่ดินของรัฐนะฮะเป็นพื้น
ที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ด สองเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งขีดสองขีดเก้าสามไร่เนี่ยนะฮะแล้วก็

สามสิบหกล้านสองแสนสองหมื่น
พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ล่าสุด

ยิ้มแย้มมีสีหน้าตึงเครียด

ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าจริยธรรมเมื่อ
ปปชชี้มูลความผิดจริยธรรม

ของพบทห้าที่ดินประเภท
สปกโดยแสดงไว้ใน

ข้าราชการที่เคยเสียภาษีพบท
ทุกคนก็จะมีความผิดจริยธรรมเช่นเดียว

ยันว่าที่ดินดังกล่าวไม่ได้ซื้อต่อ

ตามเอกสารพบทห้าและได้มาทำ
กินโดยเป็นอาชีพสุจริตคือ
นางเลี้ยงไก่ยังเปิดเผย
และถูกต้องตามกฎหมายตลอดระยะเวลา

สสซะอีก วันนี้ปรินา

ป่าซึ่งทั้งสองคดีเนี่ยสารยัง

กระบวนการยุติธรรมเลยเสรีพิสุทธิ์จึง
มควรถูกชี้มูลความผิดจริยธรรม
ร้ายแรงเช่นเดียวกับปรินาเพื่อ

ปปชส่งสารก็เป็นดุล

สอสอ คุณทศพลขอไม่ให้แถลงข่าว

ไทยอยู่ระหว่างศึกษาแล้วก็เตรียม
ดำเนินการโดยละเอียดอยู่

นี้ แค่เพียงครั้งเดียวเท่านี้
แหละนะฮะและก็ปล่อยให้เป็นไปตาม
กระบวนการกฎหมายโดยจะไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆอีก
ตามที่คุณทศพลเนี่ยขอไว้หากสื่อ

ให้ติดต่อคุณทศพลเพ็งส้มนะฮะหรือ

ความบริสุทธิ์ของนางว่าที่จริงแล้ว

สสอีกตอนนางเป็นสสชี้แจง
บัญชีทรัพย์สินนางก็ชี้แจงนะว่า

นะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวช่วงหน้า
กลับมาเพลงกำลัง
มามกรากุมภามีนา
กุมภามีนามีนา กุมภามีนามีนาเมษา ใครเสียงใครอะ เสียง

ใช่ค่ะ เบ้งแบบโบราณโบราณเลย

ใหม่ป่ะ ใช่คือคือเพลงนี้เป็นของเอ่อแต่ง

ยงมุกดาค่ะนะฮะแล้วก็ทางจ๊ะเนี่ย
เหมือนกับเขาเอามาเรียบเรียงใหม่ เป็น

เดียประพันธ์คำร้องแล้วก็

อย่างที่บอกไป เดี๋ยวลองดูนี่
อ๋ออันนี้คือของจริง
อันนี้ของจริงอันเนี้ย กี่ปีที่แล้วอะ โอ้ยนานนะดูรูปดิ เมษาพฤษภามิถุนา เธอดูการอัดเสียง
อัดเสียงแบบโบราณเลย เพราะนะ
ดนตรีอะเนอะ แขกอะ

เจ้าของไง เฮ้ยคนร้องเปล่า

ดูเวอร์ชั่นใหม่นิดนึงไหม

เวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชัน

คุณยายคนนี้
ชอบคนเต้นอะ

กระดักกระดา อืมแต่เสียงยังดีอยู่นะ

ศติกา เฮ้ยร้องไม่

มกรากุมภามีนาเมษาอย่างเงี้ยเหรอ?
มันมีแค่สิบสองเดือนแล้วจบเลยเหรอ ใช่

เป็นเพลงนาฏศิลป์อินเดียนะ เป็นส่วนเป็นส่วนหนึ่งจากนาฏศิลป์อินเดีย อ่า
จะมีเพลงของตัวเอง ใช่ ตอนนี้ฮิตติดเทรนด์เลยนะ
แม่ต้องมีเพลงของตัวเองแม่แม่คนรู้จักคนทำเพลงยังไม่ต้องมีเพลงของตัวเอง
ขนาดน้องแจ๊คสี่สิบล้านแล้วคุณแม่แจ๊คเขามีเพลงของตัวเอง
แต่ถ้ามดดำมีเพลงก็ดีนะ มันจะอุจาดละวงการเอาเราอยู่ของเราอย่างเงี้ยดีเลย

หนุ่มเคยมีเพลงก๊อฟเบนจพลแต่งให้หนุ่มอยู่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

อะไรที่มันแบบว่าพลาดกันแล้วเนี่ยผ่านกันไป
ผ่านแหละเสียงหล่อได้ยินอยู่

ไม่ใช่แต่เฉพาะที่นี่เท่านั้นโดยเฉพาะแม่จีนของเขาเนี่ยนะคะ

ล่าสุดนะเขาก็ได้ลงภาพสวมกางเกงขาสั้นนั่งที่โขดหินนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศของทะเลนะคุณผู้ชม
แล้วก็ลงแคปชั่นนี่แหละค่ะว่าฉันจะพาเธอลอยลอยทะเลนะคะ
งานนี้ก็เรียบร้อยค่ะทำเอาสาวเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะ
ส่งหัวใจแล้วก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
อยากเป็นก้อนหินก้อนนั้นเลยแม่

ลูกก็มีเมื่อไหร่ก็ได้แม่แต่เมียสิสำคัญตอนนี้
แต่หุ่นเขาแบบนะ เขาเริ่มน้องเขาเริ่มเป็นมีซิกแพคเยอะกว่าเดิม นี่เขาบอกว่าคุณ
เมื่อก่อนเขาเยอะเขาเยอะมานานแล้วพี่
เขามีมานาน เป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ดู firm ไหมดู firm ขึ้นไหม

กี่ยวกับสิบสองนักศัตริย์เกี่ยวกับดวง ชัวชะลูปีโมอะไรอย่างเงี้ยแม่ใช่ไหม อ๋อเหรอ เราทำของเราอย่างนี้ดีกว่า
ก่อนไหมอย่าไปทำอะไรประหลาดประหลาด ปีมู ประกอบประกอบเซวาให้เซวาทำเพลงให้
เป็นสีสันไงน้องมดดำ พอจะไม่สีสันเราสีสันพอและชีวิต
อยู่นิ่งสงบสงบเถอะเดี๋ยวนี้ ออกเป็นคู่กับหนุ่ม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาพี่เบิร์ตรออยู่
เดี๋ยวไปดูภาพพี่เบิร์ตทงชัยในวัยหกสิบสองปีนะฮะ

ก็ไม่เห็นพี่แกแก่เลยเน

เหรอ

พ่อฉันเกิดสองห้าศูนย์หนึ่งพี่เบิร์ตก็เกิดสองห้าศูนย์หนึ่งอะ
ถ้าจำไม่ผิดเห็นเขาบอกอายุเท่านักคอมด้วยป่ะ

ทำไมคนอายุห้าสิบขึ้นทำไมดูดีกว่าเนอะ

ก็เธอเอาให้ได้เขาตื่นมาเช้าก็ออกกำลังกาย

ชินเจียยูอีซินนี่หัวชายค่ะ

ไอ้พวกตาบาปนี่ของไก่วรายุทธ์ใช่ไหมเธอ
ไม่ใช่ อันนี้สมัยผมเล่นเรื่องอะไรเจ็ดประจันบาน
น่ารักจังเลยอะ
ผมอันนี้ตอนเล่นละครเรื่องเจ็ดประจันบาล
น้องหนุ่มน่ารัก มาก พี่หนุ่ม ไม่ได้ใส่เสื้อแดงไงก็เลยตอบตอบแทนให้

บางทีมานั่งนับยังจำไม่ได้เลยมีรายการอะไรตกหล่นไปบ้างเนี่ยบางทีจ

หนุ่มจ๋าแต่งแบบนี้หนุ่มหน้าคล้ายพ่อหรือแม่

อ้าว

วันนี้ซินเจียอยู่อีซิงนี้ฮวดใช้ครับ